ฉันไปมาไปอีสานมาไปบุรีรำไม่ได้ไปแค่คนเดียวนะครับ
ไปกับศิลปินไทยรัฐรวมไปถึงพี่เป๊กกี้ศรีธัญญา

เดี๋ยวไปชมภาพความสนุกในวันนั้นกันเลยค่ะ
คุณกับใบเตยใครสั้นกว่าการตอบดิฉันมา หมายถึงผมฉันหมายถึงผม ใบเตย เอาเหรอเออจ้ะเขาบอกว่าได้

สุขให้กับคุณผู้ชมแฟนไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง กันแบบถึงถิ่นอีสานเลย
โดยภายในงานค่ะก็มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันเยอะเลยทีเดียว
ไม่ว่าจะเป็นซุ้มกิจกรรมกีฬาต่างหลากหลายประเภท
ทางไทยรัฐทีวีถ่ายทอดให้ผู้ชมได้ชมเป็นประจำค่ะ
งานนี้ใครที่ดวงดีมีฝีมือก็คว้ารางวัลไปนอนกอดแบบสบาย
รวมไปถึงกิจกรรมของคนรักเสียงเพลงจากรายการร้องได้ให้ล้านค่ะ
ที่ได้รับความสนใจจากคนรักเสียงเพลงชาวบุรีรำมาร่วมสนุกกันเป็นจำนวนมากค่ะ
หลังจากนั้นก็ถึงความสนุกของเวทีแล้วนะคะพิธีกรสวยมากงานวันนั้นเนี่ย
ดิฉันเองดิฉัน
แล้วก็ไปกับพี่พิชชี่นะฮะผู้ประกาศข่าวสาวสวยข่าวกีฬาของเรา
ก็มาเป็นพิธีกรด้วยกันเสิร์ฟความบันเทิงครบรถให้กับผู้ชมอย่างจุใจเลยทีเดียว
แล้วก็เปิดโชว์แรกนี่ สวยไหมศิลปินไทยรัฐทีวีนะคะ

ใช่ค่ะน้องบิ๊กน้องจูจูน้องไฮน้องเบลน้องนับตังนะคะยกทีมกันมามอบเสียงเพลงไพเราะกันไปแบบไม่น้อยหน้าเลยทีเดียวค่ะ
โดยศิลปินไทยรัฐทุกคนนะคะบอกว่าดีใจมากที่ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมสนุกๆแบบนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราศิลปินไทยรัฐทีวีค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเรานะคะได้มามอบความสุขมอบเสียงเพลงเพราะๆนะคะ ให้ชาวจังหวัดบุรีรัมย์ทุกๆคนนะคะ ที่บุรีรัมย์คาสเซิลนะคะ
ส่วนในครั้งต่อไปนะคะ ไปสนุกกับพวกเราได้ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนค่ะ
จากนั้นค่ะคุณผู้ชมน้องไปแล้วถึงตัวแม่มาโอ้โหพ่นไฟมาด้วยนะคะพิธีกรสุดฮา
กี้ศรีธัญญาอย่างที่บอกไปว่าศรีธัญญาไม่ได้เรียกเธอคนบ้าศรีธัญญาเรียกเธอคนไข้นะคะ
เรียกเสียงเฮได้จากแฟนเป็นอย่างดีค่ะ
และในช่วงสุดท้ายค่ะก็ถึงคิวของโชว์สุดแซ่บ
จากศิลปินรับเชิญสุดพิเศษใบเตยอาสยามค่ะ
เธอก็ขนเพลงฮิตเกือบครบอัลบั้มเลยนะคะมาแบบไม่มีกั๊ก

ถึงอกถึงใจจริงค่ะ

รู้สึกว่าก็มาจังหวัดที่คุ้นเคย

บุรีรัมย์ก็คนที่นี่น่ารักค่ะเราก็มีความสุข
แล้วก็ไทยรัฐทีวีมาบุกถึงที่นี่เลย
วันนี้นะคะก็คนก็เยอะแยะมากมาย
ที่ใบเตยให้แบบว่าอยู่ในดวงใจเลยเนาะ
ก็ต้องขอบคุณมากค่ะที่ให้การสนับสนุนใบเตยอาสยามมาตลอด

ว่าจะมีไปที่ไหนจังหวัดอะไรกันบ้าง

เพลงเขามันเขามาแบบเยอะมากจริง

คือเข้าปากตลอดเวลาจริงแต่ว่าแบบเออบรรยากาศดีนะ
แล้วก็ครั้งต่อไปไทยรัฐสัญจรครั้งที่หก

เอาใจชาวกรุงเทพกันบ้างอยู่นี่เลย

มันกันอย่างแน่นอนรวมไปถึงพิธีกรสุดแซ่บ
จากไทยรัฐทีวีด้วยจะเป็นใครเดี๋ยวต้องไปตามลุ้นกันนะจ๊ะ